อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมก็เป็นเหตุอุกอักกลางตลาดนะฮะ
มีคนรู้จักกันนะฮะเอาเอามีดไปจ้วงแทงวัยรุ่นคนหนึ่งกลางตลาดครับ
กล้องวงจรปิดสามารถจับเอาไว้ได้คุณผู้ชมนะฮะแบบแทงแบบไม่ยั้ง
สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
มีเรื่องบาดหมางคาใจกันมานานพอเจอหน้ากันซัดไม่ยั้งเลยครับ
ดูสิฮะแทงแล้วเขาอุตส่าห์วิ่งหนียังจะขับรถตามไปอีกครับ
โอ้โหนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจ
ปิดคือโลกโซเชียลมีการนำไปแชร์นี่เขาขับมามาเจอหน้ากัน
ปะกันพอดีกลาง คุยกันอยู่สองสามคำแทงเลยอะ มาปะกันพอดีครับ นะฮะ
นี่ขี่ออกมาเจอกันปากซอยตอนนั้นมีชายวัยรุ่นอีกคน
หมวกกันน็อกซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดสวนกัน
พอดีครับพูดคุยกันเล็กน้อย
ก่อนทั้งสองจะยื้อยุดฉุดกระชากันไปมาแล้วชายที่สวมหมวกกระน็อกผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอามีดมาพกมาด้วยกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง
เลือดไหลนองเต็มถนนและคนถูกแทงก็วิ่งหลบหนีไป
ผู้ก่อเหตุพยายามจะไปแทงซ้ำแต่เปลี่ยนใจขับรถหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
และสุดท้ายเนี่ยคนโดนแทงเสียชีวิตเลยนะครับ
คือต้องบอกว่าแทงไม่ยั้งจริงๆ

ติดตามตัวจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วครับ
เพียงสี่ชั่วโมงหลังก่อเหตุ
ทราบชื่อคือนายฮามิดีแจ๊บออายุ ยี่สิบ ปี
ผู้เสียชีวิตคือนายอับดุลฮามิตบือซาอายุ๓๒
ผู้ต้องหาสารภาพผมก่อเหตุจริงครับ
ตัวเขาเองกับผู้ตายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

สาเหตุทำไปทำไมเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันบ่อย

อีกฝ่ายอยู่ในกวนวัยรุ่นอีกกลุ่มในหมู่บ้านที่ไม่ถูกกัน
ผมย้ำแบบนี้เป็นญาติกันและอยู่บ้านหลังเดียวกัน
แต่สองคนนี้อยู่คนละกลุ่มกัน
เป็นกวนที่ไม่ถูกกันนะครับ

เขาเป็นลูกจ้างของร้านมุสลิมพาณิชย
ซึ่งผู้เสียชีวิตหนีไปหลบซ่อนตัวในร้านหลังถูกแทงบอกว่า
ระหว่างที่คนร้ายจ้วงแทงผู้เสียชีวิตบนถนนเนี่ย
ได้ยินเสียงคนนี้ร้องขอความช่วยเหลือ
ก็รีบเดินออกไปจากร้านไปดู
เห็นผู้เสียชีวิตวิ่งไปขอความช่วยเหลือหลังจากถูกแทง
แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ร้านเขาทำงานอยู่
สักพักหนึ่งคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เหมือนจะไล่ตามไปแทงซ้ำ
แต่ก็ขับรถหนีไป
ผู้เสียชีวิตก็เลยเข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่ร้าน
คนร้ายตัดสินใจหลบหนีแทนนะครับ
ต่อมาก็เลยเดินไปหาผู้เสียชีวิตที่นั่งเลือดอาบอยู่ทั่วร่างกาย
บริเวณประตูด้านที่เดินออกมานี่แหละ
แล้วผู้เสียชีวิตก็เดินออกมานอนอยู่ที่ถนนหัวมุมของร้าน
เจ้าของร้านก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปรับทราบ
แล้วก็ไปรับตัวผู้ตอนนั้นบาดเจ็บอยู่
นำไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะครับ เขาวิ่งมาไปเข้าช่องนี้แล้วก็มันมันนั่งอยู่ตรงนี้ก็ค่อย นอนจมอยู่กองเลือดตรงนั้น อ๋อ ก็แต่คนร้ายก็ไม่ได้ทำอะไร
สุดท้ายก็เสียชีวิตแต่ว่าก็จับคนร้ายได้แล้ว
เป็นญาติกันลูกพี่ลูกน้องกันอยู่บ้านเดียวกัน
แต่เพียงแต่ว่าอยู่คนละแก๊งกัน
หลายหลายเหตุการณ์นะคะที่ที่เกิดเหตุแบบนี้เป็นความรุนแรง
แล้วก็เป็นความบาดหมางใจในครอบครัวซะส่วนใหญ่เลยนะคะ